ส่วนที่จังหวัดบุรีรำครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไปขอตรวจค้นรถต้องสงสัย
แต่ถูกโวยวายโวยวายบอก
อะไรกันนักกันหนาเนี่ยค้นอีกแล้วเนี่ย

ยังไม่ได้ค้นยังไม่ได้ค้น ยังไม่ได้ค้นนะครับ เราเรียกตรวจสอบเราเรียกตรวจสอบ ไม่ได้กักขังหน่วงเหนี่ยวแต่ออกไปไหนไม่ได้ ได้อะปิดปิดอย่างเงี้ยไปไหนได้

เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแต่เถียงกันเดือดทีเดียว
ระหว่างเจ้าหน้าที่ชุดปรับปรามยาเสพติดนะครับ

ไปเข้าตรวจค้นรถยนต์ของผู้เสียหายนะครับผู้ชายตัวใหญ่เสื้อสีชมพู
กับผู้หญิงที่อุ้มเด็กที่หน้ารีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรำ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
จับใจความได้ว่าผู้เสียหายไม่พอใจที่ถูกบุคคล
โดยไม่รู้เลยว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
แล้วก็ถูกทำแบบนี้มาสองครั้งแล้วครับคุณผู้ชม
จนต้องขอให้นะครับเอาบัตรประจำตัวเนี่ยมาแสดงหน่อยได้ไหมแสดงตัวหน่อยได้ไหม
อีกฝ่ายบอกว่าถ้าไม่ผิดทำไมถึงขัดขวางเจ้าหน้าที่
ในการตรวจค้นล่ะอ้าวเป็นเรื่องฮะ
จากนั้นนะครับก็มีผู้ชายอีกคนนึงนะฮะเสื้อสีน้ำเงินคุณผู้ชม
นะแสดงบัตรข้าราชการว่าเป็นประหลัดอำเภอเมืองบุรีรำครับ
ผู้สื่อข่าวสอบถามนางสาวถิติมาเมืองจันทึก
อายุสามสิบห้าปีชาวจังหวัดศรีสะเกดครับเธอเล่าบอกว่า
ครอบครัวเธอเปิดร้านเครื่องเสียงอยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัยศรีสะเกดนะ
วันเกิดเหตุจะไปหาญาติที่สุพรรณบุรีโน่นเอารถไปสองคัน
พอไปถึงบุรีรำนะครับสี่ทุ่มก็เลยจอดรถพักที่รีสอร์ท
พอรุ่งเช้าเธอกับสามีเนี่ยเอารถไปถ่ายน้ำมันเครื่องในตัวเมืองครับ
จากนั้นลูกชายโทรมาบอกว่ามีคนมาเปิดทางออกรีสอร์ทนะ
โดยจะขอตรวจค้นครอบครัวแปดคนที่เข้าพักน่ะ
กับสามีย้อนกลับมาเลยครับแล้วก็มามีปากเสียงกันแบบนี้
นางสาวธิติมาเล่าต่อบอกว่าครอบครัวทำมาหากินสุจริตนะ
ยาเสพติดอะไรไม่เคยยุ่งไม่เคยเกี่ยว

ที่ผ่านมาครอบครัวเนี่ยโดนค้นมาแล้วครั้งหนึ่งนะ
ที่หน้าร้านนะครับหน้าร้านของเธอที่ศรีสะเกด
แล้วก็ที่จังหวัดบุรีรำครั้งนี้แหละ
แรกอะเป็นคนละชุดรอบนั้นชุดของขู่ขันศรีสะเกษ ชุดชุดของขู่ขันแล้วก็ร้อยเอ็ดยะโสอยู่หน้าร้านก็ไม่เจอ
อะไร แสดงว่าไอ้ระหว่างเส้นทางเราโดนตรวจสองรอบ
ใช่ไหมนี่ ไม่ค่ะหน้าร้านนั้นโดนวันที่ยี่สิบสามเมษาที่รอบที่สองเขาบอกว่าหนูก็ถามว่าพี่มาจากไหนเขาบอกว่า มีอีกฝ่าย
ขณะที่นายถนนเมนไทยสงฆ์ประหลัดอำเภอเมืองบุรีรำ

การขอตรวจค้นดังกล่าวเป็นยุทธวิธีนะ
หลังจากได้รับข้อมูลจากสายรายงานมาบอกว่า
มีรถต้องสงสัยขนยาเสพติด
ประสานทหารตำรวจฝ่ายปกครองให้ติดตามรถคันนี้นะครับ
เพื่อขอตรวจค้นในตอนกลางวันเพื่อให้ง่ายและโปร่งใสไง
แต่คนกลุ่มนี้ไม่ยอมให้ตรวจ
ต่อมาเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับบอกว่าไม่แต่งเครื่องแบบเนี่ย
ก็ยอมรับแหละว่าแต่งไม่ได้เต็มยศนะครับ

เมื่อถูกถามหาบัตรก็แสดงตัวให้แล้ว
หลังเจรจาอยู่นานกว่าสามสิบนาทีทุกคนก็ยอมให้ตรวจค้น
แต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายก็ปล่อยตัวไป
ยืนยันว่าทำตามยุทธวิธีนะครับไม่ได้กลั่นแกล้งหรือว่าข่มขู่ครับ